มีเหตุคนเมากันแล้วก็ทะเลาะวิวาดกันถึงขั้นใช้มีดแทงคอกันเลยนะคะ
มีหนุ่มรายนึงก็ทะเลาะกับเพื่อนที่เป็นหนุ่มรอปภก็เลยคว้ามีดแทงคอเพื่อนค่ะ
คนที่ถูกแทงเนี่ยนะคะพยายามคลานออกมาหาคนช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันเสียชีวิตก่อน
ส่วนมือมีดยังยืนใจเย็นล้างมือล้างเลือดอย่างสบายใจ
รอมอบตัวกับตำรวจนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ห้องพักเลขที่เก้าเป็นที่พักอาศัยของเพื่อนร่วมอาชีพ
รอปภที่อาศัยอยู่ร่วมกันมานานกว่าสิบวัน
กระทั่งค่ำคืนของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
นายนัทเลิกรัตนสุภาอายุ ยี่สิบสี่ ปี ชาวพัทลุง

แทงเข้าที่คอของนายสุริยาพาน้องว่าอายุสามสิบหกปีชาวร้อยเอ็ด
เพื่อนร่วมห้องซึ่งทั้งคู่เป็นรอปภพื้นที่ก่อสร้างในสนามบินสุวรรณภูมิ
เสียชีวิตค่ะหน้าห้องพักชั้นที่สามในซอยเอี่ยมจำเริญ
ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
สภาพศพมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ลำคอข้างขวาทะลุข้างซ้ายหนึ่งแผล
และที่ใต้คางอีกหนึ่งแผล
ส่วนนายนัทเลิกหลังจากก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภบางพลี
น้องสาวของผู้ตายซึ่งพักอยู่ที่ห้องเลขที่เจ็ด
เล่าว่าพี่ชายกับผู้ก่อเหตุพักอยู่ในห้องเดียวกัน
ขณะเกิดเหตุเธอและแฟนนุ่มอยู่ภายในห้อง
ได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนเอาอะไรบางอย่างมาเคาะที่ผนังห้อง
คาดว่าในห้องทั้งคู่เกิดมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ผู้ก่อเหตุจึงใช้มีดแทงเข้าที่คอของพี่ชายสองครั้งจนล้มลง
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะเดินผ่านหน้าห้องของเธอไป
ปล่อยให้พี่ชายของเธอพยายามเอาชีวิตรอด
คลานจากห้องเลขที่เก้ามาอย่างห้องเลขที่เจ็ด

สุดท้ายพี่ชายก็ทนอาการบาดเจ็บไม่ไหว
ได้เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเธอ
ขณะที่นายวิรัติทั่งจันทร์ผู้พักอาศัยในห้องเช่า
บอกว่าหลังเกิดเหตุเห็นผู้ก่อเหตุยืนเช็ดเลือด
รอมอบตัวกับทางตำรวจอย่างใจเย็น

กลับได้คำตอบเพียงว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ยิ่งทำให้เขาและเพื่อนข้างห้องต่างตั้งข้อสงสัย
ถึงปมที่ทำให้ต้องแทงกันตาย
ทั้งที่เพิ่งเข้ามาอยู่และไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
หรือนี่อาจเป็นเพราะฤทธิแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไป
ตัวคนที่ว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาอยู่ในซอยนี้มาหลายปีแล้วล่ะ
แต่ห้องนี้เขาเพิ่งย้ายมาอยู่แต่ก่อนเขาอยู่อีกตึกนึง
แล้วก็ตัวคนก่อเหตุเนี่ยเพิ่งมาอยู่ได้ไม่ไม่น่าเกินอาทิตย์หรอก
เมื่อคืนผมก็ถามบอกโอ้โหเองทำเกินกว่าเหตุนั้นเนี่ย
เขาว่าอารมณ์ชั่ววูบ เขาว่าอารมณ์ชั่ววูบแต่เขาก็ไม่หนีนะ
ผู้ก่อเหตุให้การอ้างว่าผู้ตายพูดจาดูถูกก่อนมีปากเสียง
กระทั่งบันดาลโทษะหยิบมีดปลายแหลมแทงเข้าที่คอเพื่อนจนเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อเก่าหานายนัทเลิกฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก่อนคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไป
บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพสุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน